ญาติเยอะมานะคะนึกว่าตัวเลขตัวเลขเราก็จริงจังเต็มเหนียวเหมือนกันแต่พี่ยุ้ยก็เต็มเหนียวนะคะเพราะว่าพี่ยุ้ยญาติเยอะเนี่ยเขาผูกพันกับแม่พึ่ง
แล้วทุกปีนะคะโดยเฉพาะเดือนมิถุนายนนะคะ
จัดเต็มแน่นอนค่ะ คือพี่ยุ้ยเนี่ยพี่ยุ้ยเนี่ยบอกเลยนะคะว่าไปงานแน่นอนนะคะ สามสิบ ปีที่วัดทับกระดานค่ะ พร้อมกับเปิดใจกับเราหลายเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักความผูกพันที่มีกับแม่พึ่งค่ะ
ที่ตัวเองยังเป็นเด็กๆเนี่ยติดสอยห้อยตามไปตะเวนทัวร์คอนเสิร์ตกับแม่พึ่งบ่อยๆค่ะ พี่ยุ้ยบอกนะคะว่า สามสิบ ปีแม่พึ่งจากไปเนี่ย ค่ะ
ในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันไวมาก
คุณดูสิคะแต่งตัวตามแม่พึ่งเลย
โอ้โหเป็นแบบว่าแฟชั่นที่มันไม่ล้าสมัยนะ

พี่ยุ้ยยังรักและคิดถึงราชินีลูกทุ่ง
ดวงใจคนนี้ไม่เสื่อมคลายจริงเลยค่ะ
ถึงอดจะทน
ผูกพันกับพี่เขาอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นครู
แล้วก็เราได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันด้วยใช่ไหมคะ
ในตอนเดินสายไปที่ต่างอะไรอย่างนี้
ก็ทำให้แต่ตอนนั้นเราเด็กไงค่ะ
แต่ว่าความผูกพันคือเรารักอยู่แล้ว

ก็คิดถึงอยู่ทุกปีอยู่ตลอดทุกวันนะคะ คุณผู้ชมส่วนเรื่องเพลงใหม่ของพี่ยุ้ยค่ะ ตอบตรงนี้เลยนะคะ ไม่มีจ้ะโอ้นะคะ แต่ว่างานโชว์กับค่าย โฟร์ เอส เนี่ยแบบสตริงคอมโบเนี่ย ค่ะ
มอัดแน่น มาก และเพลงยอดนี้ที่คว้าแบบ request ตลอดนั่นก็คือเพลงนี้เลยค่ะ เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็ม ที่ไปเลยเธอ คุณผู้ชมคะดิฉันชอบ เอ็ม วี มาก คุณผู้ชม สังเกตดูแดนเซอร์ท่าเต้นอ๋ ออา คือเอ อ ชอบ มากเออ
เป๊ะมากเออนะคะแล้วเพลงนี้คือฮิตมากจริงๆนะคะอะเราไปฟังเสียงพี่ยุญาติเยอะกันหน่อยค่ะ ผลงานเพลงใหม่ๆก็ยังยังไม่มีนะคะตอนนี้
ที่เลื่อนไปตอนช่วงโควิดก็เริ่มกลับมาที่เดิม
มันก็เนาะหายไปสักทีเถอะไม่ไหวแล้ว
ญาติเยอะก็มีบ้างค่ะแต่ว่าไม่
แต่โดยมากแล้วคนก็จะมาติดในช่วงโต
เพลงโตที่คล้ายเพลงของพี่พึ่ง
แบบเต้นเหนียวอะไรอย่างนี้ซะมากนะคะ ต้องบอกว่าเพลงนี้ฮิตมากนะคะ แล้วก็โอ้โหไปทุกงานก็เต้นได้หมดเลยค่ะ